จริงนะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยโอ้โหต้องสุโขทัยจริง

แต่ที่สุโขทัยก็ว่าอร่อยแล้วนะ

ผมจะพาไปที่นี่ฮะร้านแพรปูก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ร้านนี้อยู่ที่ถนนพุทธบูชาตะบนในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก

ปูปูปูก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
เออเอาคุณผู้ชมครับไปถามคุณประชายอดแย้มเจ้าของร้านเล่าว่า
ยึดอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมาเกือบยี่สิบปีก่อนแล้ว
แต่อย่างนี้สิบกว่าปีก่อนนู้น
เคยขายอยู่แถวมเกษตรก็ขายดีแล้วแต่มันลำบากเวลาฝนตกน้ำมันท่วมไง
ก็เลยหยุดขายประกอบกับค่าเช่าค่าคลองชีพมันสูง
ตัดสินใจกลับมากลับมาอยู่ที่บ้านที่นี่เลยฮะพิศนุโลกเมื่อปีห้าสี่
มาปรับปรุงแพร่แล้วเปิดเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวมาซะเลย
แล้วก็ต่อให้แดดมันจะร้อนแค่ไหน ก็ร้อนอยู่ดี
แต่มันมีลมผ่าน เออแล้วมันมีหลังคามันติดน้ำ
นี่คือแม่น้ำน่านนะ น้ำน่านเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามันแบบว่าบรรยากาศ
แต่ถ้าวันไหนแดดร้อน ก็ร้อนครับเพราะผมเคยไปนั่งแพที่จังหวัดพิศนุโลกมาแล้ว
ถามว่ามันร้อนไหมมันร้อนแหละ มันมีลมอยู่เหมือนกัน แต่มันมีลมไง
โปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดทางร้านเขาฝากมาครับ
วันนี้ทางร้านของเราแพปู
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็มีโปรโมชั่น ดีๆมา แนะนำสำหรับคนที่ดูรายการนี้นะครับ ก็จะเป็นโปรโมชั่นซื้อ สั่งสามถ้วยนะครับแถมหนึ่งถ้วยแล้วก็ฟรีน้ำดื่มก็อีกหนึ่งขวดนะครับ ก็โปรโมชั่นนี้สำหรับแฟนๆที่ดูรายการนี้แล้วบอกว่ามาจากรายการนี้เท่านั้นนะครับ
ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะนะครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมไปทานกันได้นะครับก๋วยเตี๋ยวที่นี่ราคาไม่แพงชามละสี่สิบบาทพิเศษก็สี่สิบห้า
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามไปไม่ถูกขึ้นรายละเอียดให้แล้วหมายเลขโทรศัพท์
นี่เลยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยทีเด็ดมันอยู่ที่ถั่วฝักยาวที่เขาจะต้องฝานมาให้บางที่สุด
แล้วลวกแป๊บเดียวมันจะกรอบ นั่นแหละครับ แล้วแล้วที่เด็ดก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยคือกากหมู
กากหมูจะต้องเด็ด ใช่แล้วกินแบบแห้งคลุกคลิกคลุกคลิกนิดนึงนะอร่อยมากเลยเออ
อร่อยเด็ดเคล็ดลับแบบนี้ดีเราก็ต้องบอกต่อกันแต่ว่า